สนุนโดยใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
อมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
จะเดินตามฝัน
ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี

อย่าลาอย่าร้างไมตรี
เป็นคู่ชีวิ
ในยามที่มีวันนั้น

นะครับกลัวว่าจะลืมเนื้อ
ถ้าร้องได้ถ้าทำสำเร็จ
มันถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่พลิกผันสุดยอดจริง

มาถึงนาทีนี้แล้วนะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณมงคลนะครับร้องได้หรือว่า

และเพลงนี้เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท คุณมงคล
ร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้
เย็นๆใจเย็นๆดีใจดีใจ หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวตัวอีกตัวอีก
เป็นไงผู้ใหญ่เป็นไงผู้ใหญ่วันนี้สบายดีเลย

ร้องได้แบบนี้ปิติเหลือเกิน

จากบทเพลง ของหลานก๊อตจักรพันธ์อาคอนบุรี
ต้องมีสักวันคุณมงคลยังร้องได้

เป็นที่ปิติยินดีกับทุกคนผมว่าคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

ก็ทะลุมาได้จนถึงอีกนิดเดียวอีกเพลงเดียว
ได้เลยหกหมื่นตามต้องการไปจัดการกับชีวิตของตัวเองให้เรียบร้อย
อะไรคาราคาซังจัดการให้เข้าที่เข้าทางเลย

เงินสี่หมื่นเนี่ยเคยเคยมีไหม

แต่ว่าก็จับมันมันจะไม่ได้เป็นก้อนแบบนี้เนอะ

แต่รู้สึกว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ชื่นใจมากเลยที่ลุงทำได้

คนที่ดีจริงจากเนื้อแท้
คนซื่อจริง
ได้รับสิ่งที่เขาควรจะได้รับ
นั่นคือเงินที่ไฝฝันไว้ไม่ได้เยอะแยะมากมาย
แต่ว่าหกหมื่นบาทเนี่ยก็จะชุบชีวิตครอบครัวให้ได้อย่างใจฝันไว้
นั่นคือโรงเลี้ยงเห็ดเพาะเห็ดไว้ให้กับลูกชาย

เพื่ออนาคตของลูกเท่านั้นเองนะครับพ่อแม่จะเป็นยังไงไม่เป็นไร
สมชายพอได้ตังค์สี่หมื่นแล้วสมชายดีใจไหม

พ่อจะทำโรงเห็ดให้สมชายเอาไว้เลี้ยงเห็ด

เดี๋ยวมาคราวหน้าเอาเห็ดที่เพาะมาให้ดูด้วยนะ

ให้ครอบครัวของคุณมงคลกลับไปพักผ่อนที่โคราช

กลับมาเจอกันอีกเป็นเพลงที่เป้าหมายแล้ว

เผื่อว่ามันจะได้เกินไปอีกสักนิดสักหน่อย

มอเตอร์ไซค์สักหน่อยก็จะได้ไม่เป็นภาระ

ถ้าเราได้ซ้อมเราได้เรียน

แล้วเป๊กมั่นใจว่าลุงเป็นคนมีความสามารถ
ที่ทำได้นะจ๊ะ ครับ

และครอบครัวให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ
เพื่อลูกชายอันเป็นสุดที่รักของเขาให้ได้
รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ครับ วันนี้พวกเราทุกคนก็จาก

นะครับสวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้

เย้

มีใครสนคนจน
อย่างเรา มุง

ก่าๆสาวคนใดที่
นจะสนใจเรา จึงต้องนอน

โปรดติดตามตอนต่อไป